ฤษีเดินนำหน้าพระระหว่างรับบิณฑบาต

โซเชียลบางคนเชื่อว่าฤาษีตนดังกล่าวนี้ อายุมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีตามตัวเลขที่เห็นหน้าจอเลยครับ แถบด้านล่างข้อความตรงจุดนั้น
ท่านปู่ฤษีเกดแก้วครับกำลังเดินนำหน้าพระระหว่างรับบินทบาท
แล้วก็รับปัจจัยจากชาวบ้านที่เริ่มใส่ศรัทธานะครับ
ทีนี้คนก็สังเกตว่าเอ๊ะการที่ให้ฤาษีเดินนำหน้าพระเนี่ย

จริงแล้วควรจะต้องเป็นพระเดินนำหน้ารือสี
จะดีกว่าไหมอะ จริงๆเรื่องนี้นะครับอืม
เมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของพระเด็จพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโนนะครับ
เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ท่านก็ให้ความคิดความเห็นเอาไว้เหมือนกัน
โดยพระพยอมนั้นบอกว่าหากพระเดินนำหน้าก็อาจจะมองดูว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่
แต่พระเดินตามฤษีเดินนำหน้าอันนี้อาจจะดูขัดตา
แล้วที่ขัดตาอีกอย่างก็คือพระนั่งอยู่แล้วฤาษีแจกเครื่องรางของขลัง
คือเท่าที่เห็นเนี่ยอาจจะข้ามหน้าที่ของพระไป
พระพยอมก็บอกนะครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็เข้าใจนะว่าบางคนอาจจะนับถือฤาษี
เพราะฤาษีที่ดีๆไม่ลวงโลกก็มีตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆก็ยังมีนั่นแหละ
ประชาชนจะเลื่อมใสศรัทธา ในตัวฤาษีที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ทำได้
เพราะว่าในโลกนี้มีอีกหลายประเทศที่เขานับถือตามสมควรของสติปัญญากับประเทศนั้นๆ
ก็เป็นมุมมองจาก พระพยอมกัลยาโนนะฮะต่อประเด็นที่โลกออนไลน์กำลังวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถาม
ล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่บ้านโคกกุง ในตัวเมืองหนองบัวลำพูครับ เป็นอาสมของปู่ฤาษีเกตแก้ว บริเวณ อาสม ที่บ้าน
บริเวณอาสมอย่างที่เห็นนะเป็นลานกว้างนะฮะด้านหน้าแล้วก็มีอาคารสูงใหญ่เลย
แล้วก็นอกจากนี้มีอาคารโดมด้วยสำหรับรองรับลูกศิษย์ลูกหาที่มาทำบุญ และมีลานตากข้าวครับ
พื้นที่ลานกว้างเอาไว้จอดรถเวลามีงาน
แต่ถ้าไม่มีงานชาว บ้านเขามาตากข้าวแบบที่เห็นนี่แหละครับ ของชาวบ้านครับ
เกี่ยวมาได้ก็เอามาตากข้าวไว้ตรงนี้ไล่ความชื้นนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าจำไม่ได้ว่าฤษีเกรดแก้วมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่คิดว่าน่าจะมาอยู่นานกว่าสิบปีแล้ว
ในขณะที่ปู่ฤษีเกตแก้วนั้นพูดถึงกระแสข่าวที่ออกมา
ว่าส่วนตัวเนี่ยเอาจริงแล้วไม่อยากต อบโต้อะไรเลย Tetapi bukan
ไม่อยากให้มีการโต้เถียงกันด้วยไม่อยากให้เกิดความขัด แย้ง Enter
อยากให้รักและสามัคคีกันมากกว่า
ส่วนตัวของฤษีนั้นไม่ใส่ใจกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น
ส่วนคลิปที่เห็นว่าฤาษีเดินนำพระเนี่ย แท้จริงแล้ว ในส่วนของ
ตัวเองให้เกียรติพระมาโดยตลอด
ถ้าหากไปดูคลิปอื่นก็จะเห็นว่า
ฤษีนั้นเดินปิดท้ายขบวนของพระอยู่เสมอ
ส่วนที่เห็นว่าท่านเดิน นำหน้าพระรูปดังกล่าวนั้นไปเรา ตัวเลือก
เพราะว่าพระรูปนั้นมาช้าก็เลยขอมาเดินต่อท้าย
เห็นไหมฮะจะมีคลิปด้านซ้ายที่พระเดินนำหน้า

หลังจากท่านไปก็จะเป็นช้างแล้ว

ความคิดอิหยังดอกมันเป็นเรื่อง
วาระของ ปู่ให้สงฆ์เดินก่อน
คณะสงฆ์ก็เดินบาทเดินก่อนอยู่ปู่เดินปิดท้าย
นั้นเพิ่นมา มาในวาระสุดท้ายหมู่เพิ่นก็เลยมาร่วมเดิน มันก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่เรื่องว่าจะมา
เป็นประเด็นเพราะเพิ่นมาทีหลังหมู่นะ ภาพที่ปรากฏนะฮะเกิดขึ้นเมื่อ สี่ พฤศ
จิกายนที่ผ่านมาเป็นการหลอมรวมจิตใจทำบุญตักบาทนำเงิน
ไปช่วยเหลือสร้างเจดีหลวงปู่ที่เคารพนับถือที่วัดแห่งหนึ่ง
ก็ได้ยอดเงินปัจจัยบริจาคมากว่า สามแสนแปดหมื่น บาทครับ
แล้วก็จะมีการนำไปทอดพระไตรแด่พระสงฆ์ด้วย
วันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
มีงานแห่บุญมหากฐินโดยใช้ช้างสิบสามเชือก
และมีปู่ฤษีเกรดแก้ว
ท่านนำขบวนแห่บุญมหากฐินไปรอบหมู่บ้านโคกุง
ตำบลบ้านขามที่ตัวเมืองหนองบัวลำพูฮะ
บรรยากาศเมื่อสามพฤศจิกายนที่เห็นฮะ
มีช้าง ตัวเบอร์เริ่มเลยแล้วก็มีการแห่บุญกระถินไปครับ
ท่านนั่งมาบนหลังช้างแบบนี้แล้วก็มีการโปรยทานด้วย

ย้อนไปดูข้อมูลพบว่าปู่ฤษีเกตแก้วนั้นมีชาวบ้านนับถือเลื่อมใสจำนวนมากครับ

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เคยมีคลิปที่ปู่ฤาษีเกตแก้วนั้นขึ้นเทศ
ให้พระรูปหนึ่งและประชาชนฟัง

หลวงพ่อสมกิจจรณธรรมโม
มีการพูดถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่

มาเป็นร่างกายให้ลูกตน บางช่วงบางตอนนะฮะที่ได้ฟังไปที่ได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้
พูดถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ครับ
ขณะที่โลกโซเชียลเคยมีคนโพสต์เกี่ยวกับปู่ฤาษีเกตแก้ว

มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี

มีอภิญญายานเหมือนพระเกจิอาจารย์
รักษาสังขารให้อยู่เหนือธรรมชาติ

ไม่ได้ดูแก่เท่ากับอายุที่บางคนคาดว่าน่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีครับ

แล้วก็เป็นพระฤาษีที่รู้จักกับพระเถระผู้ใหญ่มากมาย
รวมทั้งยังเป็นครูบาอาจารย์ให้กับพระอีกหลายรูปด้วย
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มีการแชร์กันนะครับ
นี่เป็นเรื่องราวของปู่ฤาษีเกตแก้วครับ